ที่พระนครศรีอยุธยานะครับคุณตาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพัก
ซึ่งก็เป็นการเสียชีวิตอย่างมีปริศนานะ อ่า ค่ะ
แต่สุดท้ายตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ยทางญาติญาติเขาก็ไม่ติดใจ
เนื่องจากมีขนมปังคล้ายขนมเค้ก ติดอยู่ที่ ข้าง
ปากคุณตาอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วตกอยู่ด้วยตรงนี้เห็นไหมฮะ
แล้วแถวหน้าบ้านเนี่ยมีตะขาบตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งด้วย อืม
ตอนที่กู้ภัยเขาลงพื้นที่ไปหลังได้รับแจ้งเหตุ
ว่าคุณตาแกเสียชีวิตอยู่ที่บ้านแกอยู่คนเดียวนะฮะนี่ท้องที่สพออุทัยนะครับ
พระนครศรียุธยา ก็ต้องไปตรวจเรื่องของโควิดก่อน
ที่ศพนี้ไม่ติดเชื้อโควิดนะฮะ บ้านอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลคานหามอำเภออุทัย
เป็นบ้านพักที่ปลูกด้วยสังกษีครับอยู่ริมทุ่งนา
คุณตาสมบุญแตงอ่อนนะครับอายุแปดสิบสามปีนะครับ
สภาพศพไม่สวมใส่เสื้อผ้านอนหงายตัวแข็งอยู่บนที่นอน
มีขนมปัง ที่เป็นเศษขนมเค้กตกอยู่บนที่นอนหนึ่งชิ้น
แล้วข้างแก้มของคุณตาสมบุญ ยังมีขนมปังเนี่ยติดอยู่
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรนะครับ
ศพของคุณตาสมบุญก็ไม่มีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายอะไร
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
แต่การเสียชีวิตอย่างละเอียดต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะครับ
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะฮะ
ก็ไปดูเรื่องนี้หน่อยว่าเอ๊ะตกลงแล้วคุณตาแกเป็นอะไรถึงเสียชีวิต
วานนี้ ต้องขับรถลุยน้ำเข้ามานะฮะ
น้ำท่วมอยู่นะครับ ที่ อุทัยอยุธยา ทางเข้าบ้านมีน้ำท่วมขังนะครับ
มาถึงที่บ้านเนี่ยเป็นลักษณะเพลิงพักเล็กปลูกด้วยสังกษี
กู้ภัยบอกว่าคุณตาแกใช้โซล่าเซลล์นะเป็นไฟฟ้า รอบบ้านมีหนองน้ำมีย่าขึ้นรกไปหมดเลย
ในบ้านก็มีที่นอนมีข้าวของเครื่องใช้ของคุณตาสมบุญ
นี่คุณติ๊กนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยเคลื่อนย้ายศพคุณตาเมื่อวานวันนี้ก็พาเรามานะครับ
คุณติ๊กบอกว่าหลังจากที่มาถึงบ้านเนี่ยแล้วเจอศพคุณตา พบว่าคุณตาสมบุญแกนอนห่มผ้าอยู่ในมุ้ง
ตอนนั้นสภาพศพเนี่ยเริ่มแข็งแล้ว พอเปิดมุ้งมามีขนมเค้กครึ่งชิ้นตกอยู่ข้าง
แล้วที่ปากก็มีร่องรอยเศษขนมเค้กอยู่ ทีแรกยังคิดว่าเอ๊ะ ตาแกกินขนมเค้กแล้วแกสำลักเค้กหรือเปล่า
เค้กติดคอแล้วก็เสียชีวิตหรือเปล่าตอนที่กำลังนำศพคุณตาออกจากบ้าน
กู้ภัยบอกนี่ฮะ ไปเจอตะขาบตัวเบอร์เลอร์เลย อยู่หน้าบ้านคุณตา
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหรือจะถูกตะขาบกัด แล้วพิษตะขาบเนี่ยทำให้เสียชีวิต
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะ ส่วนเรื่องโควิดเนี่ยตรวจเรียบร้อยแล้วไม่มีเชื้อโควิดนะฮะ
ขนมอยู่ข้างๆอ่าแกก็จะเอียงหน้าหน่อยหนึ่งนอนหงายจะเอียงหน้าหนึ่งแล้วขนมขนมปัง ครึ่งชิ้นเหมือนลักษณะที่ว่าอ่ากินไปแล้วอ่ากินไปแล้วครึ่งชิ้นเป็นขนมปัง ครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าเหมือน แกกินไปแล้ว ครับ
ส่วนญาติญาติทราบข่าวแล้วนะครับญาติญาติบอกว่า คาดว่าคุณตาสมบุญอาจจะเสียชีวิตด้วยสองสาเหตุ

คุณเนติชาวบอกว่าแถวแถวบ้านคุณตาสมบุญนี้ไม่ได้มีแค่ตะขาบนะคุณเข็มมาส
ตอนที่ลงพื้นที่ไปนี่เจองูเขียวนะโอ้โหดูสิ นี่ทางสังเกตไม่เห็น
นี่ก็เห็นไหม สีกลมกลืนไปเลย ตัวเบลเลอร์เลย
งูเขียวนะ อยู่ที่ต้นไม้ข้างบ้านคุณตา
หน้ารถไปแล้ว เนติชาวบอกโอ้โห แถวบ้านคุณตาก็สัตว์เลื้อยคลานเยอะอยู่เหมือนกัน
ด้วยสภาพโดยรอบอะพี่อุ๋ยลองดูสิคะมันก็เนาะ อืม ค่ะ ใช่ ทั้งน้ำทั้งย่า รก
คือเมื่อวานกู้ภัยมามาช่วยเคลื่อนศพคุณตามาตรวจศพคุณตาเจอตะขาบตัวเบลเลอร์เลยอะ
หลังจากนั้นคุณเดติชาวก็เลยไปที่วัดนะฮะวัดโคกมะยมนะครับ
ซึ่ง ญาติญาติก็รับศพคุณตามาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
ผลชนะสูตรอย่างละเอียดยังต้องรออยู่นะฮะ
หลานสาวคุณตานะครับอายุหกสิบนะ
คุณป้าบัวผันบอกว่าปกติตาสมบุญแกอยู่คนเดียว
ทุกวันแกจะปั่นจักรยานสามล้อไปซื้อข้าวที่ร้านค้าเป็นประจำ
บางทีลูกหลานก็เอาข้าวไปให้ก็มี
เมื่อวานนี้ตอนบ่าย ป้าบัวผันบอกซื้อกับข้าวไปให้ตาสมบุญที่บ้าน
เห็นแกนอนอยู่ในมุ้งก็เรียก เรียกแต่ไม่ลุก ไม่มีเสียงตอบรับด้วย
ตอนนั้นยังไม่กล้าเข้าไปใกล้นะฮะก็เลยแบบเอ๊ะยังไงเลยแจ้งกู้ภัยให้มาดูดีกว่า
พอกู้ภัยมาถึงเข้าไปดูเนี่ยฮะแกนอนเสียชีวิตแล้ว
คือร่องรอยการต่อสู้ทำร้ายในที่พักของคุณตาเนี่ยไม่มี

โดยสภาพศพก็ไม่มีผลชนสูตรอย่างละเอียดต้องรอ
แต่เอ๊ะจะเป็นเพราะตะขาบหรือเปล่า
ถ้าไม่นับเรื่องสำลักขนมปังขนมเค้กนะ
ตะขาบกัดแล้วตายได้ไหม
เราก็เลยถามไปยังคุณหมอหมูนะฮะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรศักดิ์จรัสชัยศรีนะฮะ
หมอหมูเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชจากมสวนะครับ
หมูบอกว่าถ้าคนถูกตะขาบกัด
พิษของตะขาบจะส่งผลให้มีอาการปวดชา

แต่มันไม่แพร่เข้าสู่กระแสเลือดนะ
ซึ่งโดยปกติแล้วพิษของตะขาบจะไม่รุนแรง
จนทำให้คนเสียชีวิตหรือเสียชีวิตน้อยมาก
ยกเว้นกรณีมีอาการแพ้พิษตะขาบรุนแรง
ซึ่งจะทำให้เกิดอาการหลอดลมตีบ

และเสียชีวิตอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่นานนะครับ
แต่ถ้าใครมีอาการแพ้พิษของตะขาบ

แต่เบื้องต้นทางญาติญาติลูกหลานคุณตา
ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับท่านผู้ชมครับ
คือญาติญาติก็รับศพไปบำเพ็ญกุศล